คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่จะมีแต่โมเมนต์หวานนะคะ
คุณความรักมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างเป็นธรรมดา

เจชนะทิพย์แล้วก็คุณเมพิชชนาธิ์นะคะ
บอกเลยว่าหลังจากเปิดตัวมาเนี่ยคะแหมก็เป็นกระแส

มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ
แต่ล่าสุดนั้นคุณเจเขาก็ออกมาโพสต์ อินสตาแกรม
เหมือนแบบเป็นการตัดพ้อหน่อยๆอะค่ะ อืม อะไรนะ
น้ำตาลเกลื่อนโซเชียลมาพักใหญ่
แต่ก็ใช่ว่าความสัมพันธ์จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป
เมื่อจู่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นักเตะทีมชาติหวานใจกลับโพสต์ภาพของตัวเองที่สนามฟุตบอล
พร้อมข้อความชีวิตมีอุปสรรคเสมอ
พากันเข้ามาโพสต์ข้อความให้กำลังใจกันยกใหญ่
แต่ที่น่าจะทำเอาลิงจักคลายกังวลและผ่านพ้นอุปสรรคที่ว่านี้ไปได้
ก็น่าจะเป็นคอมเมนต์จากหวานใจสาวเมพิชชนาธิ์

พร้อมส่งอีโมติคอนรูปชูสองนิ้วให้สู้
ฝ่ายชายต้องตอบกลับแบบหวานไม่เกรงใจฟอลลอเวอร์
และหากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ดาราสาวหน้าหมวย
มาเป็นแขกในรายการฮอกทะลุดาว
ให้อาจารย์ลักษณ์ฟันทงดวงเนื้อคู่
ลองไปพิจารณากันดูสิคะคุณผู้ชม
ว่าจะใช่นักเตะกองกลางทีมชาติไทยคนนี้หรือเปล่า
เป็นคนเก่งคนกล้าคนรับผิดชอบคนหื่น

ใครเกิดราศีสิงศ์ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยคู่ต้องเป็นลาหู
ราหูคือเงาคือความมืดคือความไม่ชัด
เพราะฉะนั้นก็น่าจะตีความได้ว่ามีตำหนิ

หนึ่งเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน

เขาอาจจะไม่ใช่แปลว่าเขาจะมีบุญคู่กับคนนั้นไปตลอดการ
หรือพ่อม่ายเพราะเมียตายจาก
แต่ที่สำคัญผู้ชายคนนั้น
จะต้องไม่ใช่เป็นผู้ชายที่เปิดเผยเอิกกระเลิกตั้งแต่เริ่มคบ

เหมือนมีเจ้ากรรมในเวรมาติดตามหาพบ

ราหูเนี่ยมันไม่ได้ตีความว่าหล่อหรือไม่หล่อ
ต้นปีสองพันร้อยห้าสิบเก้า ต้นปีห้าเก้าไม่เกินหนึ่งปีนั้นแต่งงานฟันธง